พูดถึงเทศกาลดนตรีท่ามกลางลมหนาวแล้วแล้วก็นอกจาก Big Mountain อีกหนึ่งงานนี่
ร็อกเมาเทนก็มาเหมือนกันนะฮะไปดูบรรยากาศกันหน่อยคึกคักแค่ไหนค่ะ
บอกแล้วว่าอั้นกันมานานหลายปีเพราะฉะนั้นมีคอนเสิร์ตดีแบบนี้ทั้งที
สดร้อนกับเทศกาลดนตรีแห่งฤดูหนาว Rock Mountain ค่ะ
ซึ่งจุดที่จอลลี่แลนด์นะฮะเขาจัดขึ้นที่นี่แหละค่ะ
ในอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะงานนี้บรรดาสาวกชาวร็อกหลั่งไหลเข้าชมอย่างเนืองแน่นเต็มพื้นที่หน้าลานเวทีเลย
แล้วก็อัธจันทร์พื้นย่ารวมแล้วสามหมื่นคนโอ้โห คุณผู้ชมใครจะไปจะมาแถวนั้นเช็คกันดีๆนะ
เพราะว่าอะไรรถติดยาวเหยียดเลยที่พักโรงแรมรีสอร์ทถูกจองเต็มทุกพื้นที่ดู
ดูสองข้างทางสิ บอกแล้วเช็คก่อนก่อนไปนะคะ
แต่ไม่ได้มีเสียงบ่นเรื่องของการจราจรเรื่องของห้องน้ำอะไรใช่ไหม
บอกเลยว่ายัง ยังนะยังยังรวมไปถึงปีนี้ค่ะทางผู้จัดมีการคัดสรรศิลปินนักร้องยอดนิยมมาครบทีมนะ ยัง
ให้แฟนเพลงได้ดื่มดำกับดนตรีร็อกอย่างเต็มอิ่ม
จากเลี้ยงลูกอยู่ภูเก็ตขึ้นมางานนี้ด้วย
แล้วก็พี่ปามี่พี่หนุ่มวงกลาแพทย์วงเคลียร์
บิ๊กแอสทรีแมนดาวแล้วก็โจอี้ณหน้าทอง

ฉันจะเป่าคาถาเออเป็นไง
เห็นว่างานนี้เวทีเขาสุดอลังการ

ยังไม่มีกระแสข่าวบ่นมา

ใช่ แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเดินทางไปช่วงนี้ ไปอยู่ที่งาน